จอมพระจังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านเขามีการจัดพิธีบวงสวงศาลปู่ตาหลังใหม่ประจำหมู่บ้าน
พร้อมกับเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูสิว่าผลลัพธ์เป็นยังไงค่ะ
ตามมาดูเลยกลุ่มชาวบ้านเขาพากันนำเครื่องเส้นไหว้ไปแบบนี้นะคะ
เอาไปร่วมพิธีบวงสวงศาลปู่ตาหลังใหม่ ในพื้นที่หมู่บ้านสำโรงหมู่ที่สาม ครับ
ตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์
คือเขาเชื่อกันว่าสารนี้เป็นสารศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน
แต่สิ่งที่ชาวบ้านสนใจกันเป็นพิเศษก็คือตัวเลขบนหลังคาของศาล นั่นแก
ซึ่งบางคนก็บอกว่าเห็นเป็นเลขนั้นบ้างเลขนี้บ้างเลขนู้นบ้างบางคนก็เห็นแตกต่างกันออกไปอ้าวนี่นี่เห็นไหม
อะไรอะ ตัวเลขที่อยู่บนหลังคาเป็นแบบนี้
ช่างได้ไปพ่นสีอะไรบนนั้นเอออาจจะมีการเขียนอะไรยังไงเอาไว้
อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าช่างเขาทำอะไรไว้หรือเปล่า
แต่ใครที่อยากจะเห็นแบบชัดคุณก็ไม่ต้องแบบไม่เงยหน้าก็เลยถ้ามันปวดคอ
ใช่ ตรงไหนจ๊ะ คุณลองมองตรงไปที่ตรงนี้สิจ๊ะตรงนี้จ้ะ
ผิดแล้วคุณชนะคุณอ่านผิด ต้องอ่านยังไงครับ
อ้าวร้องไห้แล้ว คุณชี้ไปแล้วดราม่า
มันเป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องของโชคลาภเราให้ดูไปที่พิธีกรรมแล้ว
เวลาเขามีการตั้งสารใหม่เขาก็จะต้องทำพิธีแบบนี้อะไรอย่างนี้
เรื่องของการเสี่ยงดวงเสียงโชคมันก็เป็นเหมือนแบบกำลังจิตกำลังใจของชาวบ้าน
ว่ากันไปมันผ่านแล้วผ่านไปแต่ตอนนี้ผมกำลังคิดถึงช่วงใหม่ของเรา
คือในวันที่หลังจากออกสลากไปแล้วเนี่ย

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ไหนมีเอามาให้ดูแบบนี้แล้วมันเออมีความใช่อยู่

รู้อะไรไม่สู้ รู้งี้
ก็ไอเดียดีไอเดียดีแต่ว่ามันจะเป็นการตอกย้ำซ้ำเติมหรือเปล่า
ยิ่งดี ต่อให้สุดลิ่มทิ่มประตูไปเลย เป็นการ ทำไมอะ อ๋อเหรอเหรอ
เป็นตลอดขายหน้า เห็นไหมเขาบอกว่าเราแม่นบ้างไม่
แม่นบ้างอันนี้เราไม่รู้เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลย ลองถามไอเดียคุณผู้ชมดู
อยากให้มีช่วงไหนอะไรเพิ่มเติมนะคะส่งมาคุยกันแล้วกัน